อีกหนึ่งความคืบหน้านะคะสำหรับข่าวที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้
กรณีที่มีพยาบาลปลอมคือเป็นสาวประเภท๒
ชื่อว่านายดนยรัฐกรยาสุพัฒน์ค่ะอ้างตัวเป็นพยาบาลวิชาชีพ
แล้วก็ไปรับจ้างขนส่งผู้ป่วยบนรถรีเฟอร์
หรือว่ารถพยาบาลที่นำผู้ป่วยส่งไปแต่ละที่เนี่ยนะคะ
จนทำให้มีผู้ป่วยเสียชีวิตระหว่างทาง
ล่าสุดค่ะสภาการพยาบาลนะคะเตรียมดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดแล้วนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรอรพันธ์โตสิงห์ประชาสัมพันธ์สภาการพยาบาล
บอกเลยว่าตอนนี้ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้
ที่สถานีตำรวจภูทรนนทบุรีแล้ว
ตั้งใจจะดำเนินคดีกับพยาบาลปลอมคนนี้ให้ถึงที่สุด

และเสื่อมเสียกับวงการพยาบาลวิชาชีพด้วย

ดังนั้นการกระทำความผิดของผู้นั้น
เป็นการกระทำความผิดสามแบบเลย

บอกกับคนอื่นด้วยว่าเป็นพยาบาล

สิ่งที่สภาการพยาบาลทำก็คือแจ้งความ
นะคะ แล้วเราก็จะดำเนินคดีจนถึงที่สุดค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นการทำให้เกิดอันตรายต่อประชาชน
โดยผู้ที่ไม่ได้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ
ปัจจุบันนี้ประชาชนทุกคนตระหนักนะคะ
แล้วสภาการพยาบาลก็มีช่องทางที่ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย
คือถ้าไปเจอบุคคลต้องสงสัยว่าเอ๊ะเป็นพยาบาลจริงไหมไม่แน่ใจเนี่ย
ซึ่งสภาการพยาบาลเขาอธิบายบอกว่าไอ้ที่บอกว่าเป็นรถพยาบาลเอกชนเนี่ยคือปกติตามโรงพยาบาลใหญ่ๆจะมีรถโรงพยาบาลของตัวเอง
รีเฟอร์หรือว่าส่งต่อผู้ป่วยอยู่แล้วแต่บางทีมันอาจจะล่าช้าค่ะ
ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยหรือว่าครอบครัวของผู้ป่วยอยากจะได้ความรวดเร็วก็จะมีรถพยาบาลเอกชนแบบนี้ค่ะในการรับส่ง
ซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยก็เหมือนมีการติดต่อกับบริษัทไว้ให้ความไว้วางใจว่าโอเคบริษัทนี้จะเป็นบริษัทที่มาเสริมในเรื่องของการรับส่งผู้ป่วยแล้วก็มีการจ้างพยาบาลวิชาชีพมา
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความรับผิดชอบของบริษัท รถพยาบาลเอกชนด้วยนะที่ต้องตรวจสอบให้ดีว่าพยาบาลที่จ้างมาเนี่ยตัวจริงหรือว่าตัวปลอม
แต่ว่าเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกค่ะคือพอมันเป็นเรื่องราวของผู้ป่วยและเป็นผู้ป่วยวิกฤตแบบนี้ มันก็ต้องรับผิดชอบแบ่งสรรกันไปเลยอะเพราะว่าเป็นความไว้วางใจที่เราเลือกมา และทางบริษัทเองก็เหมือนกับต้องรับไปส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าคุณเป็นคนตัดสินใจจ้างเขามา ครับ อืม